คุณผู้ชมคะก็มีความเคลื่อนไหวทางการเมืองนะคะ
นักข่าวเองเนี่ยพอได้เจอเจอกับทางด้านของ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และท่านรองนายกนะคะพลเอกประวิทธิ
ก็ถามถึงเรื่องของดีลลับที่ฮ่องกง
ว่าท่านจะมีความคิดเห็นและตอบเรื่องนี้ว่าอย่างไร
พลเอกประยุทธ์จันโอชานะคะก็ไม่ให้สัมภาษณ์ใดๆกับสื่อทั้งสิ้น
ไม่ว่าจะถามคำถามไหนมีแต่สีหน้านิ่งเรียบเฉยนะคะ
ในขณะที่ทางด้านของพลเอกประวิทย์ค่ะรองนายกรัฐมนตรี
ก็นักข่าวพยายามถามว่ามีใครหรือมีข่าวที่ว่า
มีการเดินทางไปพูดคุยกับคุณทักษิณอดีตนายกที่ฮ่องกงหรือไม่
และพักพลังประชารัฐมีใครส่งตัวแทนไปหรือเปล่า
รวมไปถึงคำถามเรื่องของการโหวตนายกในครั้งหน้า
และการเตรียมร่วมงานกับพรรคเพื่อไทย

ตัวแทนรัฐบาลกับคุณทักษิณนะครับ ครับผม
ก็ไม่ตอบอะไรเลยนะคะนิ่งเฉยอย่างเดียว ครับ

รัฐมนตรีประจำสำนักนายกเนี่ยแล้วก็ยังเป็น

ก็พูดถึงกระแสที่มีการออกมาเปิดเผย
ในการที่เป็นดีลตั้งรัฐบาลข้ามประเทศ
คุณธนกรให้ความเห็นแบบนี้ว่า

เชื่อว่าจะได้นายกรัฐมนตรีในเร็ววันนี้นี่แหละ
แล้วถามว่าหนักใจหรือเปล่าที่ถูกมองว่าสองพรรคการเมือง

นั่นก็คือทางด้านของเพื่อไทยกับรวมไทยสร้างชาติ

ส่วนเรื่องในอดีตเนี่ยก็ให้ว่ากันไปค่ะ
ผมว่าวันนี้เนี่ย มันเป็นเวลาที่หลายๆฝ่าย
มันน่าจะพูดจากันได้มากขึ้นนะครับ
เพราะว่าเรื่องอดีตก็ว่ากันไปนะครับ
แต่ว่าผมคิดว่าวันนี้มันมีบางอย่าง
ที่มันอันตรายมากกว่าสำหรับประเทศนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม
ที่หลายๆฝ่ายต้องมาช่วยกัน
ผมว่าก็ไม่ดูไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกันนะฮะ

คือผมว่าถ้ายึดประโยชน์ประเทศชาติเป็นหลัก

ผมว่าไม่รัฐบาลเสียงข้างน้อยคงไม่มีแล้วครับ
คือคุณธนกรเองก็พูดด้วยนะคะว่ามันเป็นเวลาเหมาะสมแล้วแหละ

แล้วก็ส่วนรัฐบาลเสียงข้างน้อยก็คงจะไม่มีแล้ว

บอกต่อนะคะว่าถ้าคุยกันก่อนมันก็คงผ่าน
เพราะในทางการเมืองทุกฝ่ายจะต้องมาหารือนอกรอบกันก่อนอยู่แล้ว

ถ้ามีพรรคก้าวไกลร่วมด้วยก็จะไม่สนับสนุนค่ะ
ไปต่อกันที่คุณวราวุฒิศิลปะอาชานะคะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ก็ยังเป็นหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนาด้วยมีการชี้แจงด้วยนะคะ
ถึงว่าหลังปรากฏภาพของคุณประพัทธโพธสุทน
เลขาธิการพรรคชาติไทยพัฒนาไปร่วมเฟรม

ในการถ่ายภาพอวยพรวันเกิดคุณทักษิณที่ฮ่องกง
ซึ่งภาพนี้เนี่ยคุณชูวิทย์ก็เอาออกมาพูดเหมือนกันนะคะ

ตอนที่มีภาพไปปรากฏตามสื่อนั่นแหละ

คุณประพัทธ์โพธสุทน
คุณประพัทธ์เป็นเลขาธิการของพัก

คนที่ใส่เสื้อสีชมพูเนี่ยนะครับ

ก็เพิ่งจะมารู้แหละก็เห็นตามสื่อ

เพราะว่าอย่าลืมว่าคุณประพัทธ์กับคุณทักษิณ
เขาเป็นเพื่อนกันมานานกว่าสามสิบปีแล้ว
ก็ต้องมีความสนิทชิดเชื้อกันอยู่แล้วค่ะ
ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะไปร่วมอวยพรวันเกิด

ใช่เห็นคุณทักษิณมีถือพวงมาลัยด้วยนะคะ

ถ้ามีอะไรเนี่ยก็จะต้องเป็นคนพิจารณาก่อนต้องรู้ก่อน
ส่วนตัวสอบถามคุณประพัฒน์ก็มีการว่าลาราชการไปถูกต้องหรือเปล่า

ภาพที่ออกมาก็หลายคนก็มองไปว่าคุณประพัฒน์เนี่ยเอ๊ะ
เป็นหนึ่งในคนที่ไปดีลจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า
คุณวราวุฒิยืนยันแบบนี้บอกว่าไม่มีนะคะ ตลอดดังนั้นเนี่ยผมมั่นใจว่าการที่ไปอวยพรวันเกิดหรือว่าไปพบกันนั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องการเมืองแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้ามีอะไรขึ้นมานั้นเนี่ยผมเองนะครับคงต้อง
เป็นคนพิจารณาก่อนนะครับแล้วก็ยืนยันว่าคงไปเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ได้ไปในฐานะเลขาธิการพรรคหรือว่าอะไรทั้งนั้น
ทั้งท่านท่านประพัฒน์แล้วก็ท่านนายกทักษิณนั้นเนี่ยเป็นเพื่อนเก่ากันมานานนะครับ
หลายต่อหลายครั้งที่ในช่วงตอนที่คุณพ่ออยู่
ท่านประพัฒน์และท่านทักษิณก็ได้มีการพูดคุยกันอยู่ตลอด
เพราะว่าด้วยความที่เป็นเพื่อนกันมานะครับก็ไม่ได้แปลกใจอะไร
ก็มั่นใจว่าไม่ใช่เป็นยืนยันว่าไม่ใช่เป็นเรื่องการเมือง
แล้วก็เปิดรูปต่างเขาเรียกเป็นชูวิทย์เอฟเฟค
คล้าย butterfly effect คนเคยรู้ไหมนะ
เพราะว่าพูดอะไรไปมันสะเทือนถึงดวงดาวเลย
นี่มันสะเทือนถึงหลายคนเลยนะฮะ
นั้นตอนเช้าก็เลยต้องไปถามทั้งพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิทธิ
คุณวราวุฒิแล้วก็อีกหลายคนที่น่าจะต้องไปถามกันนะครับ